ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
มาโหลดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วค่อยๆโหลดลง
ลดลงลดลงลดลง รายการต่อไปนี้เป็น
รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
แม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสาน

อบตมหาสนุก
ท่ามกลางสายหมอกบนแม่น้ำโขงนี่มันช่างสวยงามจริง
นี่ผมไม่ได้โม้นะเพราะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ
บนดินแดนภาคอีสานของเรา
จังหวัดหนองคาย
แต่ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีทีเด็ดแค่เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะ
เรื่องอาหารการกินผลิตภัณฑ์ส่งออกเขาก็มีด้วย

เขาบอกว่ารักกันและสามัคคีสุด
แล้วรายการอบตมหาสนุกของเรา
จะอยู่เฉยได้อย่างไรใช่ไหมล่ะครับ

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่
พื้นที่แห่งความคืนเครงทางไทยรัฐทีวี
กับรายการอบตมหาสนุก
รายการเดียวของเมืองไทย
ที่เสิร์ฟความคลื้นเครงกันถึงหน้าอบต.
เราจะนำเงินนะครับมาสนับสนุนอบต.
เพื่อพัฒนาตำบลของเรา
เล่นเกมชนะก็รับเงินกันไปเลย

เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคน
ของท่านในตำบลนั่นเอง

ในแม่น้ำโขงมีทะเลหมอกอยู่

ก็เป็นสุดยอดของประเทศไทยนะครับ

พี่น้องชาว บ้านม่วง

โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ยะ

มาแล้วโอ้โหนั่งรถอีแต๊กนะฮะรถอีแต๊กที่นี่นะครับโอ้โหไม่ธรรมดามีหน้ามีหลัง
โอ้โห สุดยอด

มานี่หมอบอกหนองคายปุ๊บผมต้องมา

ทะเลหมอกน้ำโขง แน่ โอ้โห
นี่ไงอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมอันนี้ก็ รู้มาจะไปฮะ รู้
รู้มาดิแต่ว่าผมไม่เคยเจอ

นี่เอางี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไป ไปจะไป

เอางี้ลงมาคุยก่อนที่นี่เขายังมีของดีของเด็ดเพียบเลย
ถูกต้องอย่างที่พี่ลิงบอกนั่นแหละครับ

วันนี้เนี่ยพี่บาสและคุณผู้ชมได้สัมผัสกับทะเลหมอกบนแม่น้ำโขงกันอย่างแน่นอน
แต่ก่อนที่จะไปชมความงดงามของธรรมชาติแบบอันซีนกัน
ตอนนี้เราไปชมผลิตภัณฑ์ของดีของตำบลนี้กันก่อนดีกว่าครับ
เอาอย่างนี้ครับที่นี่จะโดดเด่นเพราะดินอุดมสมบูรณ์
ริมน้ำโขงเนี่ยนะ มันมีสันทรายสัน ฮะ
อันนั้นมันอำเภออำเภอสันทรายคนละแบบจะบ้าเหรอเออที่นี่เขาก็ปลูกกล้วยนะครับกล้วยที่
กลุ่มสตรีตำบลบ้านม่วง

อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากกล้วยของกลุ่มสตรี

จากนั้นก็มีเครื่องจักสานนะครับก็สารสุ่มสารสุ่ม

ตอนนี้ยังไม่เสร็จขนาด แต่ละรู้

รีดคือให้มันเท่ากันทุกอันใช่ไหมฮะ

คิดค้นเอง ตรงนี้มันเหมือนใบมีดอยู่ด้านนี้นะที่เห็นนี่นะ

เคยทำจริงเปล่า ไม่เคยทำอย่างเงี้ยแล้วก็มีดบาดมือ
ไอ้เราก็นึกว่าจะทำเป็นครับคุณผู้ชม
เห็นตั้งท่ามาอย่างเท่เลย
เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาที่จะพาพี่บาทไปพบกับสิ่งที่พูดถึงนักพูดถึงหนา
และรอที่จะมาเห็นด้วยตาของตัวพี่บาทเองแล้วล่ะครับ
เอาละครับมาดูสิ่งที่พี่สมรักอยากจะ ไปเป็นอย่างมาก
ครับผม นี่คือภาพที่พี่สมรักมาบอกเราบอกว่า

ถ้าบางคนเห็นรูปนี้คิดว่าอยู่เชียงรายเชียงใหม่
แต่พอเห็นภาพนี้อ้าวนี่มันคือหนองคายด้านล่างที่เป็นทะเลหมอก
อยู่ข้างใต้ทะเลหมอกคือ แม่น้ำโขง
เขาชื่อว่าภูห้วยอีสัน
อันนี้ภูแล้วเป็น ห้วย นี่ ห้วย

ไม่ใช่ ภูเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ย ภูห้วยอีสัน ครับ
แต่ตรงนี้คือแม่น้ำโขงทะเลหมอก
ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงขึ้น
นี่คือภาพวิถีชีวิตของคนย่านนี้

ไปหาปงหาปลานี่หาปลาแม่น้ำโขงเป็นไง
ทอดแหทอดแหนี่ทราบไหมครับเขาใช้น้ำมันอะไร

จะน้ำมงน้ำมันอะไรก็ช่างเถอะครับเฮ้ย
เพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าของภาพถ่ายตัวจริงเขามารออยู่นานแล้วล่ะครับ
ที่สำคัญคนคนนี้เนี่ยชาวบ้านรู้จักกันทั้งตำบลด้วยนะ
แต่ภาพที่คุณเห็นเป็นดีกรีโชว์ฝีมือของนายกอบตที่นี่

ดูจากภาพเนี่ยต้องมือระดับโลกเลย
เอาละอย่างนี้ต้อนรับท่านนายกอบตบ้านม่วง นายกสิริศักดิ์เบ้าแก้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวสาย

โอ้โหควันมาตลอดเลยพอนายกนายกเมืองทะเลหมอก

ผมเห็นเลยครับ ผมเห็นเลยครับ
แม่มาสภาพสวยผมเห็นเลยครับ

ตอนนี้ยุงไข้เลือดออกกำลังระบาดอยู่
นึกว่าท่านนายกเนี่ยมีวิชาเสกสายหมอกของจริงมาด้วย
ที่แท้ก็มีเบื้องหลังครับแม่
จริงแล้วเขาแค่อยากให้ทุกคนเนี่ย
ได้รู้สึกถึงบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เฉยนะครับพี่ลิง

นายกเป็นถึงขั้นไหนตำแหน่งตำแหน่งเรื่องการถ่ายภาพเป็นถึงระดับไหน
ก็เป็นประธานชมรมคนรักถ่ายภาพของจังหวัดหนองคายครับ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
ครับ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านยังไงบ้าง

ที่มาเที่ยวที่ภูห้วยสันตำบลบ้านม่วงของเรานะครับ ทุกท่านห้ามเอารถส่วนตัวส่วนตัวขึ้น ขึ้นบริเวณภูห้วย สัน ครับ ต้อง มานั่งรถอีแต๊ก
ได้ให้กับ คนที่ มีรถอีแต๊กด้วย ให้กับชาวบ้านครับ คนละหกสิบบาท
หกสิบก็นั่งขึ้นไป ไปคันไหนกลับคันไหนก็ได้ชาวบ้านจะวิ่ง อ๋อไปคันไหนไปอีกคันหนึ่งกลับอีกคันหนึ่งได้หมดเลย เพราะชาวบ้านวิ่งแบบ

พี่สมรักนี่อยากจะมาเที่ยวมากเลย

พี่ช่วยขึ้นรถอีแต๊กไปชมกันเลยครับ

พร้อมเพลียงเสียงดังฟังชัดซะจริง

เขาเป็นตำบลแห่งความอบอุ่น
อยู่กันแบบพี่แบบน้องครับ
ที่นี่มีทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้าน

กว่า สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน

ทีเด็ดของอบตนี้ก็คือ

ทะเลหมอกก็ดูธรรมดา
ใช่ไหมล่ะครับแต่มันจะไม่ธรรมดาก็

ทะเลหมอกบนแม่น้ำโขง
หลายคนครับ

ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมเนี่ย

จะรอช้าอยู่ใหญ่มาถึงที่นี่ทั้งที

ตะลุยขึ้นภูไปชมทะเลหมอก

การเดินทางก็สะดวกมาก

คุณผู้ชมก็จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์
ที่สวยงามแบบนี้ล่ะครับ

วิเศษจริงจริงครับใครเนี่ย
จะรู้ว่ามาเที่ยวเมืองริมโขงแล้ว

อดใจไม่ไหวของงัดกล้องถ่าย

ดูท่าทางท่านนายกสิครับ

ก็มุ่งหน้ามายังหมู่บ้านวังมนต์

เคยได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอ

ของจังหวัดน้องคายเมื่อปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด

เขาก็จะมาทำบุญตักบาท

คนเท่าคนแก่ที่นี่ก็จะมีกิจกรรม

ทำกันแทบทุกบ้านเลยล่ะครับ
เพราะนายกเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้

สุดยอดไปเลย

บ้านแต่ละหลังที่เราเห็นเนี่ย
หน้าบ้านเขาจะติดป้ายเล็กเอาไว้

ให้คนในชุมชนยึดมั่นอยู่กันแบบ

เขาก็ยังดำรงชีวิตด้วยความ
พอเพียงเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา

กินเองอีกด้วยล่ะครับ
ยังไม่หมดครับมาถึงถิ่นแม่น้ำโขง

ฟังแค่ชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ก็ลาบแล้วเนี่ยทำจากปลาแม่น้ำโขง

แล้วก็นำมาปิ้งปิ้งแล้วก็ปิ้ง

ของแหล่งท่องเที่ยวสุดมหัศจรรย์และสัมผัสความอบอุ่น
ได้ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายกันได้ครับ
แล้วคุณจะหลงรักบ้านม่วงแน่นอน
เอาละครับผม โอ้โห สวยงามมากปรบมือให้หน่อยนะครับ
สุดยอดเลยอะแล้วพี่สมรัก

เนี่ยติดบรรยากาศที่พี่ให้ไปแล้วเนี่ย

เอางี้ช่วงระหว่างที่พี่สมรักกำลังเพลิดเพลินบันเทิงจิตอยู่

ไม่ครับเรามีการแสดงบาสลบนะครับ

โชว์บาสโลบสามวัยเอ้าน้องพลอยนะครับเชิญ
อบตขอโชว์
โอเด้พี่ชายเอ๋
บุญน้องบ่เคย ผูกความฮักยิ่งหาเจอ
เมื่อได้มาพบอายใครส่งจดหมายผ่านสายตาเม
ทุกข้อเสนอ
คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ
แม่นอยู่บ่คำ

เป็นการเต้นที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา
กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองล่ะครับ
โดยเราเนี่ยจะเห็นในตามงานรื่นเริงต่าง
และในเมื่อรายการอบตมหาสนุก
มาเยี่ยมเยียนตำบลบ้านม่วงทั้งที
ชาวบ้านที่นี่ก็เลยจัดให้ชุดใหญ่นะสิครับ
เต้นเหมือนกันทั้งอำเภอเลย
พี่ลิงเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้การเต้นบาสโลป

อย่างแบบเทศกาลต่างงานขึ้นปีใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่ๆน้องๆนะครับที่มาเต้นบาสโล

ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาพบกับช่วงอบตขอปรุง วันนี้ไทยรัฐทีวีครับ
เรามีโอกาสแวะมาทักทายพี่ป้าน้าอาที่จังหวัดหนองคายกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังประทับใจครับเพราะชาว
บ้านที่นี่เนี่ยรับชมช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองไปก็ยิ้มแย้มไปนะ
ถามว่าไทยรัฐทีวีช่วงช่วงนี้

จากสมาชิกนะคะ ก็ถือว่า

เพราะว่ามีการนำเสนอข่าวที่

ทำให้ความเข้าใจของสมาชิกที่รับชม
ก็เข้าใจได้ละเอียดมากขึ้น พี่ป้าน้าอาที่
ขอบคุณนะครับ